อุบัติเหตุนี้เป็นซุปเปอร์ยักษ์เจอยักษ์และยักษ์ค่ะ
คือใหญ่ชนใหญ่แล้วก็ตายกันเป็นพันค่ะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะ
เป็นรถเทรลเลอร์ที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ใส่ยางพารามาเนี่ย
ชนทั้งรถบรรทุกไก่ชนรถบรรทุกน้ำตาล
เหตุการณ์นี้ไก่ตายด้วยคนก็เสียชีวิตโดนไฟคลอกนะคะ
แต่ที่คุณบอกตายเป็นพันนี่คือ ไก่ใช่ไหมฮะ ไก่
ใช่ค่ะเพราะว่าในนั้นคือมีไก่สามพันกว่าตัวคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสามที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพคลองห้าก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีรถเทรลเลอร์ชนรถที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่
ทีนี้พอชนไปปั๊บไฟมันก็ลุกไหม้ค่ะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือถนนธัญบุรีวังน้อย
ตำบลคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยค่ะโอ้โห
คือเป็นรถสามคันรถใหญ่ทั้งนั้นเลย
มีรถพ่วงบรรทุกน้ำตาลฮีโน่รถสิบล้ออีซูซู
สิบล้ออีซูซูเนี่ยมีไก่มา สามพัน ตัวนะคะ
แล้วก็มีรถเทรลเลอร์บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
ไม่ทราบยี่ห้อมาชนกับรถบรรทุกไก่เนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำดับไฟแต่ว่ามันทำได้ยาก
เพราะว่าในรถคันที่มาชนคันแรก
นี่คือตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกยางพารามาเต็มคันรถ
แล้วพอมาชนรถที่เป็นรถขนไก่
ไก่ก็ถูกไฟไหม้ตายไปกว่าครึ่งคันรถเลยนะคะ
ทีนี้พอควบคุมไฟได้แล้วเนี่ย
ดูในเบาะคนขับแล้วก็ที่นั่งคนขับในรถเทรลเลอร์

ตอนนี้ยังตรวจสอบเอกสารของผู้ตายไม่ได้นะคะ
คือไฟมันลุกไหม้จนเสียหายทั้งหมด

ก็คือนายสิริพงศ์มะลิมาตรอายุห้าสิบสองปี
เล่าให้ฟังบอกว่าผมขับรถบรรทุกไก่มา สามพัน ตัว
มาจากชายภูมิจะไปส่งที่ชนบุรี
พอถึงตรงนี้เห็นว่ารถคันหน้าจอดติดไฟแดงอยู่
ผมก็จอดต่อท้ายแล้วก็แตะเบรก
เป็นระยะเพื่อเตือนให้รถคันหลังรู้

สักพักหนึ่งรถเทรลเลอร์อัดท้ายรถผมอย่างจัง

ไก่ที่รถผมบรรทุกมาถูกไฟคลอกไปพันกว่าตัว
ตอนแรกยังได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ

ไฟคลอกคนขับกับคนนั่งที่อยู่ในรถเทรลเลอร์เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยเชิญตัวผู้ขับขี่ทั้งหมด

แล้วก็ประสานบริษัทของรถเทรลเลอร์
ตรวจสอบชื่อผู้เสียชีวิตทั้งสอง
ส่วนศพตอนนี้นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้ว